วันนี้อยู่ที่งานบวงสรวงและนี่คือสื่อมวลชนค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ อ่า ซ้อนถุง
อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมในการ อ่ากล้วยอ้อยอะไรต่างๆว่าไป
เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มาเกะกะใครค่ะ น้องโย
เอาอะไรกลับบ้านบ้างลูก
น้องส้มนะคะ ตัวเล็กกว่าใครเพื่อน
มีคนแซวน้องส้มว่าอากาศข้างล่างเป็นไงบ้างคะ

นี่คือถ้าไม่ทำสีผมก็คือมัธยม
ก็คือไม่ก็เดี๋ยวอีกห้าปีเดี๋ยวก็สูงแล้วยัง

นี่รู้ปะเคย

คนอายุคนหยุดสูงแล้วเขายังสูงได้อีก

อายุ ยี่สิบแปด นี่ยังคงสูงไหมคะเพราะเขาบอกว่า ยี่สิบห้า ก็ยังสูงอยู่

กะซื้อทั้งครบเซตเลย เออ

อย่างนี้ใส่เราเสียใจมากเลย
ทักว่าเป็นเด็กเยอะไหมคะ ไม่ทัก ไม่ทักเพราะคนก็ค่อนข้างรู้ คนก็ค่อนข้างรู้ว่าแบบเออ ก็ไม่ได้อายุน้อย เออ
อย่างช็อตถ่ายรูปกับหนุ่มๆเมื่อกี้ก็คือต้องเขย่งตลอดเวลา
เวลา เวลา แล้วแล้วถามว่าทำไมไม่ใส่ส้นสูงมา ก็คือไม่ถนัดด้วย
ยังพูดถึงลุคสีผงสีผมที่เราได้ปรับเปลี่ยนมาใหม่
คือก่อนหน้านี้ก็คือทำผมครึ่งหัวอยู่แล้ว

ใช่แต่ว่าอันนี้ก็มันเหมือนแบบสีมันเฟดก็เลยรู้สึกว่าไปเติมสี